ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เพราะว่าเรานำเสนอไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
มุมที่เขาเชื่อเขาศรัทธาก็มีนะคะแต่มุมที่มองว่ามันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมมันเป็นการเล่นกลเล่นมายากลหรือเปล่า
กรณีหลวงปู่ฤทธิเดชค่ะที่เพชรบูรณ์นะคะที่กินใบมะขามแล้วพออ้าปากมาเป็นตัวต่อบินออกมาเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าเป็นองค์พญาต่อบินออกมาโอ้โหต่อไม่ต่อยเลยนะ
เรื่องนี้นะคะทางสำนักพุทธของทางจังหวัดเนี่ยลงพื้นที่ไปปรามแล้วด้วยบอกว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้มันไม่เหมาะสมจริงๆ
นี่ก็คือที่สำนักสงฆ์พุทธนิมิตตังในตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เดี๋ยวให้เราให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้
เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนนึงเอากระเป๋าไปรองไว้ที่ปากของหลวงปู่ฤทธิเดชกันตะวันโนนี่ค่ะ

ครับผม อ๋อแล้วแล้วแล้วจะกลับมาตอนไหนครับประมาณกี่โมงเอ่ย

ไปกับแม่ชีแล้วก็

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงนิดนึงค่ะคลิปแรกเนี่ยนะคะก็คือลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิง
เอากระเป๋าแล้วก็เอาถุงพลาสติกไปรอเอาไว้ที่ปากของหลวงปู่ฤทธิเดชนะคะ
แล้วตัวต่อบินออกมา
แล้วตามเสียงผู้หญิงในคลิปเนี่ยบอกว่าสามองค์เลยก็คือตัวต่อสามตัวค่ะ
บินออกมายังไม่ตายแล้วก็ไม่ต่อยปากไม่อะไรด้วย
คนก็สงสัยแหละว่าเอ๊ะมายกลหรือเปล่า

หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมหลวงปู่ไม่อ้าปากให้ดูก่อน
ว่าก่อนจะเคี้ยวใบมะขามเนี่ยมันไม่ได้มีตัวต่ออยู่ในปากอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
ปรากฏว่าหลวงปู่ฤทธิเดชมีกิจนิมนต์ไปกรุงเทพกุฏิก็ล็อกกันนะคะ
ก็เลยโทรศัพท์ถามลูกศิษย์ก็ตามเสียงเมื่อสักครู่
ศิษย์บอกว่าหลวงปู่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่าไปทำอะไรที่กรุงเทพ
ส่วนนางสาวเกรดลูกศิษย์นะคะเธอก็บอกว่า
บวชชีพรามอยู่ที่นี่สี่ปีแล้วหลังจากที่แม่เสียชีวิตก็มาบวช
วันที่หลวงปู่กำลังเสกองค์พญาต่อก็รีบไปดู
เธอบอกว่าเธอเห็นกับตาเลยเนี่ยองค์พญาต่อแบบนี้
มีองค์พญาต่อออกมายี่สิบสามองค์
ตลอดเวลาที่บวชเนี่ยก็เห็นเรื่องราวปฏิหารที่เกิดจากหลวงปู่ฤทธิเดชเยอะจริง
เอาฟังเสียงลูกศิษย์คนนี้ดูก่อนค่ะ เราอยู่ที่นี่ได้เดือนหนึ่ง หลวงปู่เคาะหน้าต่างแก๊กแก๊กแก๊ก แม่ชีก็วิ่งไปเด็ดใบมะขามมาแล้วก็บอกว่าเกตเกต หลวงปู่จะเกิดองค์ต่อแล้วนะเราก็ดีใจขึ้นไปรับเองกับมือ เอาถุงไป ศรัทธา ศรัทธา ครับ อืมบูชาศรัทธาก็อยากบูชา ก่อนหน้านี้เคยได้ยินประวัติของวิชาเสกองค์ต่ออย่างนี้ไหมครับ ไม่เคยเลย ไม่เคย ไม่เคยเพิ่งมารู้ที่นี่จากปาก
แม่ชี มันไม่ได้เกิดง่ายค่ะแล้วพระในประเทศไทยเราก็ไม่รู้ว่าใครสามารถเสกท่านองค์ไหนเสกได้นะ
นี่นะคะก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาบอกว่าเขาเคยเจอปฏิหารที่เกิดจากหลวงปู่ฤทธิเดชหลายอย่างจริง
ทีมข่าวก็เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ที่สำนักสงฆ์ค่ะ
ลูกศิษย์ก็ทยอยเดินทางกันไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้หลวงปู่ไม่อยู่หลายคนก็เลยไปขอพรที่ศาลตายายแทน
คุณผู้ชมคะ พระพิสุขสงฆ์ยังมา

พระเดินทางมาด้วยคือพระท่านบอกว่าอยากเห็นน่ะ
อยากเห็นปฏิหารของหลวงปู่ฤทธิเดชอะค่ะ ท่าน มีอัธยาศัยดี
ตาดี ท่านอัธยาศัยดีใจดี แต่เรื่องอย่างอื่นอย่างไรโยมต้องติดตามดูเอาตอนต่อไปนะ
เพราะว่าเราก็ยังไม่เห็นนะยังไม่ได้เห็นกับตายังไม่ได้สัมผัสถึงขนาดนั้น
โอ้โหนี่นะคะส่วนผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เราไปคุยด้วยเธอเป็นแม่ค้านะคะอยู่ที่เพชรบูรณ์นี่แหละ
บอกว่าพอเห็นข่าวก็เดินทางมาเพราะว่าเธอเนี่ยเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
พอเห็นก็ยิ่งรู้สึกศรัทธาอยากจะมาขอบูชาเหรียญหลวงปู่
ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอยากจะบูชาสักเหรียญหนึ่ง
เหรียญนี้นะคะด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นะคะ
ด้านหลังพิมพ์เป็นรูปองค์พญาต่อนะคะ
ก็เชื่อกันว่าต่อเงินต่อทองต่อยอดธุรกิจแบบนี้ค่ะ

คลิปครั้งแรกเลยเชื่อเลยไหม?
เป็นมายกลนะแต่ว่าคิดว่ามีก็อยากจะบู

นี่นะคะเขาก็มีความศรัทธาแล้วค่ะ
แต่ว่านี่ก็คือเหรียญใช่ไหมคะแล้วก็
อย่างที่เห็นตามคลิปภาพว่าก็จะมีคนเอาถุงเนี่ยไปรอที่ป่าของหลวงปู่เลย
พอองค์พญาต่อบินออกมาจากปากเนี่ย
เขาต้องรอให้ตัวต่อละสังขาร
เขาใช้คำนี้ละสังขารอยู่ในถุงแล้วก็เหมือนกับมีการเช่าไปบูชากันด้วยอะ
คือพอออกมามันยังไม่ตายไงคะ ต้องใช้เวลากว่าตัวต่อจะตาย
เขาใช้คำว่าต้องรอให้ต่อละสังขารก่อนนี่ค่ะ
ส่วนสำนักพุทธของทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพร้อมด้วยเจ้าคณะอำเภอศรีเทพ
พระอุปชาของหลวงปู่ฤทธิเดชลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่สำนักสงฆ์นี้นะคะ
ก็นำหนังสือคำสั่งยุติการกระทำนี้และยุติการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยสิ้นเชิง
เพราะสิ่งที่ทำอยู่มันผิดวินัยมันไม่เหมาะสม
แต่การกระทำของหลวงปู่เนี่ยเบื้องต้นยังไม่เข้าข่ายผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงนะคะ นี่นะคะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ก็ไม่ได้เจอหลวงปู่ฤทธิเดชเดี๋ยวต้องนัดกันอีกรอบนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้คาดว่าเดี๋ยวจะต้องเจอกันอีกสักรอบหนึ่งเพื่อที่จะแจ้งกันแบบชัดอะ
เจอตัวกันหน่อยนะคะก็จะแจ้งกับทางหลวงปู่นะคะบอกว่าให้ยุติการกระทำแบบนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่พระเราไม่ควรจะนะทำอย่างนี้มันไม่ดี
ทำให้ชาวโลกชาวในเขาก็ ตื่นฮือฮาแล้วอะไรต่ออะไรนี่พระ
ทำอะไรยังไงอย่างนี้นะ
การกระทำของท่านมันไม่เหมาะสมกับสมณสารูปของ
ความเป็นพระ ต้องให้ยุติการกระทำ พฤติกรรมดังกล่าว
โดยสิ้นเชิงมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นเป็นเป็นความผิดร้ายแรงอะไรที่ตกลงได้
เพราะว่าถ้าเป็นพระจริงถ้าท่านมี ถ้าท่านมีมีวิชาความรู้
ท่านแสดงท่านก็แค่ว่าปรับอาบัติธรรมดา แต่ถ้าไม่มีแล้วไปแสดงที่ว่าเราว่าเราเราใช้คำว่าอวดอุตริเนี่ย
อันนั้นแสดงอันนั้นถึงว่าจะเป็นการถึงขั้นว่าร้ายแรง
เป็นอาบัติรุนแรงไม่เข้าข่ายก็ยังไม่เข้าข่ายเพราะว่าเพราะว่าอ่า
มันเป็นวิชาที่เหมือนความเชื่อโยม อืมแต่หลวงปู่ท่านก็บอกว่าท่านฝึกวิชานี้มาเป็นสิบปีนะ
ครับ ได้องค์ความรู้มาจากโอ้โหอีกทอดนึงอะแล้วก็ฝึกอยู่นานกว่าจะสามารถทำแบบนี้ได้ที่แบบกินใบมะขามแล้วก็คายออกมาเป็นตัวต่อนะคะ
ทีนี้ค่ะก็เลยมีการตรวจสอบเพิ่มเรื่องของที่ตั้งของสำนักสงฆ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
มันเป็นลักษณะของที่ดินส่วนบุคคล ญาติโยมถวายให้อะค่ะแต่ยังไม่มีการยื่นขออนุญาตก่อตั้งเป็นวัดนะคะ
แล้วก็ยังไม่เข้าเกณฑ์ที่กำหนดให้วัดต้องมีพื้นที่มากกว่าหกไร่ขึ้นไปซึ่งเรื่องของการตั้งสำนักสงฆ์
เดี๋ยวจะต้องนำไปสู่ขั้นตอนในลำดับต่อไปในการตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แต่เบื้องต้นที่ดินตรงนี้ก็คือที่ดินส่วนบุคคลญาติโยมถวายให้นะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แต่หลายคนก็บอกว่าเอาละถ้าหลวงปู่ฤทธิเดชท่านจะ อมตัวต่อไว้ก่อนจริงเนี่ย ใช่ค่ะ
แบบยังไม่ตายด้วยนะ โอ้โหไม่ตรงไม่ต่อยในปากอะไรหมดเลยเหรอใช่ไหม ค่ะ อืม
คือตอนคายออกมายังไม่ตายเลยอะใช่ไหมฮะคือต้นกำเนิดของการมีวิชาอาคม
มีอิทธิฤทธิ์ในเชิงลักษณะแบบนี้ เนี่ย ก็คือหลวงปู่ศุข นะฮะตาก ลงเลยจ้ะ ใช่ค่ะ
หลวงปู่ศุกร์นี่อยู่ที่จังหวัดชัยนาธนะครับทุกผู้ชมครับวัดปากคลองมะขามเท่า ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดปากคลองมะขามเท่าหรือวัดหลวงปู่ศุกร์นะครับ
อยู่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธ วันนี้วัดปิดนะฮะนี่ฮะ
แต่ก็ยังมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะเดินทางมากราบไหว้กันอยู่นะครับ
เราได้คุยกับลูกศิษย์ของลุงปุสุกนะครับคือนายพิสิทธิ์อายุสามสิบแปดปี
กันแต่เรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนด้วย
หลู่และเชื่อด้วยครับ ครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ครับ
ไม่งั้นคน โบราณทำไมบางคนเขาต้องมี

เขาจะ คนไหนเจ็บไข้ได้ป่วยกระดูกหัก
ในในหลักศาสนาเราพระพุทธเจ้าท่านก็

กันนะครับท่านก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ก็ท่านก็ฝึกในเรื่องของ
ทำได้แต่ว่า ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์พ้นกิเลสก็อยู่ที่
วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับเราศรัทธาได้
เราก็ไม่งมงายเราก็เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปครับ
เราเจอลูกศิษย์ของหลวงปู่ฤทธิเดชอยู่คนหนึ่งนะครับ
เป็นชาวนครปฐมนะฮะชื่อนางสาววันทิพย์อายุสามสิบหกปีมีอาชีพขายเสื้อผ้าออนไลน์

เธอบอกว่าเธอเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฤทธิเดชมาสองปีแล้ว
หลังจากได้องค์พญาต่อมาเนี่ยโอ้โห ขายดีแบบขายดีมาก

พอได้พญาต่อจากหลวงปู่ฤทธิเดชมาบูชา
ส่วนโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือผู้คนจะว่ายังไงเนี่ย

จะมีตอนนี้ก็คือสงสารหลวงปู่ต้องมาโดนโจมตี
ถึงท่านจะไม่มีพญาต่ออะไรที่เสกออกมาเนี่ย

วันนี้วันดีเลิกดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ท่านแบบว่าองค์ต่อท่านก็จะเกิด
พอจะเกิดท่านท่านจะไม่รู้หรอกว่าจะเกิดวันไหนพอคุยคุยกับเราอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะเกิดท่านก็
ให้ลูกศิษย์ไปเอาใบมะขามมาแล้วก็

ซึ่งท่านก็ไม่ได้ว่าบังคับว่าให้เราต้องบูชา
ซึ่งเราเห็นเราก็ขอบูชามาเอง

ที่เอาไปลงคลิปกันเอง
ในความเชื่อก็คือส่วนตัวเชื่อแบบนับถือหลวงปู่อยู่แล้ว
ไม่ได้นับถือว่าท่านมีองค์ต่อว่าอะไร
คนที่พูดว่าเล่นกลอยากถามว่า
ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ก็ให้เขามาทำให้ดูสิ
เราจะได้รู้ว่าคุณเล่นกลอมตัวต่อได้เหมือนกัน
เพราะตัวต่อที่ออกมาก็คือออกมาตัวเป็นเป็นอันนี้เห็นเห็นมากับตาไม่ใช่ว่าดูจากคลิปอย่างเดียว อ่านี่ฮะวันนี้หลวงปู่ท่านไม่อยู่ ใช่